ลับหล่อหล่อน้องก็ว่ามันเชย
ร้องแค่นี้ก่อนเพราะว่าอะไรกลัวจะเจ็บคอคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันดีใจมากวันนี้ดิฉันจะได้เจอตัวจริงเสียงจริงแล้ว
มีศิลปินในวงการบันเทิงคุณผู้ชมค่ะ
และวันนี้เจ้าของเพลงตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว
คุณแคทอาริยาคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนี่มีทั้งคุณสิงโตมีทั้งคุณแพทย์นะคะ
และวันนี้ตัวจริงมาแล้วเรียบร้อย
ขอต้อนรับคุณแคทอาริยา
ในเพลงป๊าเมียมาเลย

อิจฉาผู้ใดเนาะ

เซอร์ด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณแคทอาริยา
เมื่อกี้เพิ่งจบไปไปเป็นเพลงวาสนาอีไดเนาะ
ใหม่ด้วยแต่ที่เพลงนี้ดังมากเลย
คุณผู้ชมค่ะป๊าเมียมาเลย
ขอบคุณนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่มานะคะ
ดังมาก สิบห้า ล้านวิวรู้สึกยังไงบ้างคุณแคทตอนนี้
รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่เพลงนี้เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็โด่งดังนะคะ ทั่วประเทศด้วยนะคะ ค่ะ

รู้ตัวปะเนี่ยว่าดังขนาดไหนเดินไปบ้านไหนเขาจะแบบว่านี่ไงแคทป๋าเมียแคทป๋าเมีย

เมียมาเลยนี่มันแปลว่ายังไงคะ
ป๋าเมียมาเลยนี่ไม่ใช่แบบโยนเมียนะคะไม่ใช่ป๋าเมียโยนไปนะคะ
ป๋าเมียก็เหมือนกับเออคุณต้องทิ้งเมียมาก่อนนะคุณต้องเลิกกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับต้องโสดมาก่อนนะอะไรประมาณนี้
เราไม่อยากแย่งของใครให้แบบรักเราจริงไปทิ้งเมียมาก่อน ใช่
แต่ว่าน้อยใจไหมหลายคนเนี่ยไม่รู้นะว่าเราเป็นคนร้องวันนี้ได้รู้ตัวจริงแล้ว
ไม่น้อยใจนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมากคุณผู้ชมนะคะ

แต่เพลงนั้นมันมีคนแบบรับไปแล้ว

ดังเลยเพลงส่งคนคนส่งเพลง
และที่สำคัญต้องมีการมูอยู่เบื้องหลัง
การก็ขอขอพรไว้ว่า ขอให้เพลงนี้คือ หนึ่งล้านวิวก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็เลยทำเพลงป่าเมียก่อนที่จะปล่อยเพลงป่าเมียก็ไปบวงสรวงปู่อีก
แล้วก็ไปไปรำบวงสวงปู่อันนี้คือหนึ่งล้านวิวเอิร์นอ้ายเสภูลังกา
แล้วก็ขอพรต่อว่าป่าเมียมเลยขอให้สิบล้านขึ้นแล้วเป็นที่โด่งดัง
ล้านแล้วอะ ดีใจด้วยค่ะคุณแพทย์คุณผู้ชมนะ นอกจากว่าไปขอบุญบารมีของพ่อปู่มาแล้ว
คุณผู้ชมค่ะเห็นบอกว่าตัวลงตัวเลขเราก็ไม่ธรรมดาเห็นว่าได้เฮกันยกหมู่บ้านด้วย
ยังไงคุณ แพท เล่า ก็ คือ งวดนั้นก็คือเก้าเก้าค่ะก็ถูกกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะเก้าเก้าเป็นสองตัวท้าย มาแล้ว
อุ๊ยแต่ว่า ได้ไหมคะ โซ่ได้อยู่ เอา อันนี้นับถือมาโดนหรือบอค่ะ เดี๋ยวไปเอาเอง ได้อยู่เนาะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นที่เป็น แม่เป็นอะไรให้มาก็ปู่อือ ลือเราเราจะไม่ ได้เอามาด้วยนะคะอันนี้จะเป็น สายมูก็คือเหมือน ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็น เหมือน สาลิกาลิ้นทองนะคะ คันว่าเบิ่ง

พูดอะไรใครก็รักใครก็เมตตาใช่ไหมค

อันนี้ได้มาประมาณสองปี

คันว่าสิมา ก็ขอเวลาที่เราร้องเพลง
หรือว่าเวลาที่เราไปที่ไหนก็ขอให้คนรักเราใช่

อันนี้คือเด็ดมากอันนี้คือไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลย
ก็คือเป็น เป็นเครือเครือ เขาหลง ค่ะ โอ้ โห

เครือเขาหลง ช่วยในเรื่องอะไรคะใช่
อันนี้คือไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยนะคะ ที่แรก
ก็คือแบบช่วยเหมือนกับให้เขารู้สึกว่ารักให้เมตตาเรา
ใครเห็นก็รักใครเห็นก็เมตตาเห็น

ว่าแล้วคันเอ่ยขอเลขได้อยู่บ่ค่ะเลขในใจนั้นจ้ะ อ๋อก็มีบ้าง

เลขเบิ้ลนะ ค่ะ ก็คือเลขอย่างเลขอย่างบอกเนี่ย
เป็นตอนนี้ชอบอยู่ที่ห้าหกค่ะ
นี่ ห้าหกนี่คือตัวเลขนะคะ อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ พ่อแม่พี่น้อง
วาสนาอีไดเนาะนะคะ ตอนนี้เพิ่งปล่อยได้ สอง อาทิตย์นะ
ตอนนี้ยอดก็ประมาณแสนกว่าวิวแล้ว
แล้วก็ฝากผลงานเพลงป่าเมียมาเลยด้วย
แล้วก็อีกหลายเพลงที่กำลังจะ ทำออกมานะคะ